จังหวัดนครปฐมนะคะมีคนร้ายเขาไปขโมยรถยนต์ของ
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไสงาม

แต่ทีนี้ในรถคันนั้นเอาโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้ไงคะ

ตามไปเจอรถแต่ไม่เจอขโมย
แต่เจอก ระเป๋าของขโมย
แต่เจอกระเป๋าสีน้ำตาลเมื่อกี้วางอยู่หน้ารถ

ตำรวจภูทรเมืองนครปฐมเข้าตรวจสอบเหตุคนร้าย
รกรรมรถยนต์มาจากห้างสรรพสินค้าชื่อดัง

ผู้เสียหายคือนายวิชาญอ่อนส้มกิจ
เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไสงาม

เล่าให้ฟังบอกจอดรถกระบะคันนี้
หมายเลขทะเบียนนครปฐมเอาไว้ในห้างนี่แหละ

พอเดินออกมาปรากฏว่ารถหายไปแล้ว
รีบแจ้งตำรวจให้ติดตามสกัดจับคนร้ายค่ะ

ไปจอดอยู่ลานจอดรถวัดสว่างอารมณ์
ห่างจากห้างนี้ประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร
ก็เลยระดมสายตรวจออกไปติดตาม
พบว่าคนร้ายกำลังจะขับรถออกจากวัดพอดีเลย
แต่เมื่อคนร้ายเห็นตำรวจค่ะ
ตัดสินใจทิ้งรถลงจากรถวิ่งหลบหนีไป
โดยทิ้งกระเป๋าสะพายใบใหญ่สีน้ำตาล

ท่านาประมาณสิบนาทีแล้วคือจอดรถไว้ค่ะแล้วออกมาคือรถ
ไม่อยู่แล้ว คือคือรถไม่อยู่

แล้วคือหนูลืมโทรศัพท์ไว้ในรถเครื่องหนึ่งใช่หนูก็เลยเปิดดูเช็คในโทรศัพท์ว่าอยู่ไหนก็เลยตามมาตามทางค่ะ ที่ที่ที่นั่งรถมากับเจ้า แล้วพอตามมาตามทางก็คือเราก็มันมาเปลี่ยนทะเบียนรถ
ใช่ค่ะพอเปลี่ยนทะเบียนรถแล้วมีคนเห็นว่าขับรถแล้วเหมือนเขาน่าจะเห็นตำรวจหลายคันนะคะตำรวจคือวนแถวนี้เยอะมาก เขาเห็นพอเขา ใช่เพราะว่า

พบว่าคนร้ายในช่วงที่จะเตรียมออกจาก

ก็คือป้ายเดิมนี่เป็นป้ายนครปฐม
เปลี่ยนแล้วเป็นป้ายกรุงเทพมหานคร
ส่วนภายในรถมีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สิน
แล้วก็ไปพบโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย
แล้วก็ลืมไว้ในรถก็เลยนำมาสู่การจับกลุ่ม
จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียง
เสื้อยืดสีดำใส่กางเกงยีน
ถอดหมวกกะปิกะปิเยาะนะคะ
ทิ้งไว้ข้างถนนแล้วก็ทิ้งร่องรอย
เป็นรองเท้าแตะสีดำไว้ที่ร่องสวนอีกด้วย
จากนี้คนร้ายค่ะยังทำโทรศัพท์มือถือหล่น
พระสงฆ์ก็เก็บได้จึงนำมามอบให้กับตำรวจตรวจสอบต่อไปนะคะ
ส่วนกระเป๋าที่คนร้ายทิ้งไว้อยู่ที่หน้ารถซึ่งเป็นสีน้ำตาลเนี่ย
ตำรวจเปิดออกดูพบกับอุปกรณ์สำหรับการโจรกรรมรถต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นครีมค้อนขนาดเล็กไขควงจาระบีกระป๋อง
แล้วก็ยังมีเสื้อผ้าอีกหนึ่งชุดด้วย
นอกจากนี้มีไฟแช็คแล้วก็ป้ายทะเบียนปลอมอีกสามแผ่น
ตำรวจคาดว่านะคะทะเบียนที่คนร้ายเตรียม
น่าจะเป็นทะเบียนที่คนร้ายเตรียมไว้สำหรับถอดเปลี่ยน
หลังจากโจรกรรมรถเพื่อหลบเลี่ยงสายตาของตำรวจ
เบื้องต้นเชื่อว่าคนร้ายรายนี้น่าจะเป็นมืออาชีพ
แล้วก็ทำงานตามใบสั่งซึ่งยังถือว่าเจ้าของรถคันนี้เคราะห์ดี
เพราะว่ามีการทิ้งโทรศัพท์มือถือไว้ในรถ
หน้าที่ของตำรวจหลังจากนี้ก็คือตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาคนร้ายนะคะ